ก็ขอให้ทั้งคู่มีความสุขขอให้เป็นทริปนี้ให้มีความสุข
แล้วก็กลับมาก็มีข่าวดีเร็ว
เขาเรียกว่าเป็นทริปพรีเวดดิ้งอย่างนี้ละกันนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเวดดิ้งเสร็จแล้วค่อยไปฮันนีมูลกันต่อนะจ๊ะ
คู่นี้เนี่ยเขาเตรียมจะไปถ่ายพรีเวดดิ้งใช่ไหม
แต่อีกหนึ่งคนสาวสวยอย่างเนยโชติกาเนี่ยเขาเผยภาพพรีเวดดิ้งออกมาแล้วคุณผู้ชมค่ะ
หลังจากที่เพิ่งมีฉลองปาร์ตี้สละโสดเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสวยขนาดไหนค่ะ

คือวันก่อนดิฉันเพิ่งอ่านไปก็คือเพื่อนเนี่ยเซอร์ไพรส์ปาร์ตี้สละโสดให้กับสาวเนยไปนะคะ
คราวนี้ภาพพรีเวดดิ้งสุดหวานออกมาแล้วจ้า
แล้วก็ต้องบอกเลยว่าเตรียมนับถอยหลังเป็นว่าที่เจ้าสาวรายต่อไปของวงการบันเทิงแล้วนะคะ
ช่วงนี้ก็เลยได้เห็นความหวานฉ่ำของนางร้ายหน้าสวยอย่างเนยโชติกากับหวานใจไฮโซอาร์มออกมาเป็นระยะเลย
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะกับเซตภาพพรีเวดดิ้งของว่าที่บ่าวสาวที่ปล่อยออกมาให้แฟนคลับได้เห็นกันบางส่วนเท่านั้น
กับบรรยากาศนี่แหละต้องบอกว่าง หรูหราอลังการอรังนีเวอร์มากจริงๆนะคะดูแบบอบอุ่นอบอุ่นในโทนขาวดำสวยหล่อประหนึ่งเจ้าหญิงเจ้าชายค่ะคุณ งามจริง
โดยเฉพาะว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงนะคะที่ใกล้จะถึงงานมงคลก็ยิ่งสวยจัดออร่าพุ่งสุดๆเลยช่วง นี้ เออคุ้น ๆอันนี้คือเป็นบาง ที่ไหนเนี่ย คุณเบเนดิกต์หรือเปล่า คุ้นๆนะ
ของว่าที่เบาสาวจะจัดขึ้นในวันที่สามกันยายนนี้

และจะมีพิธีฉลองมงคลสมรส
ต้องเป็นอีกหนึ่งเจ้าสาวของวงการบันเทิงที่สวยมากเลย
หุ่นดีมากจริงคุณผู้ชมคุณเนยโชติกา
เธอดูแลรูปร่างได้ดีมากจริงแล้วก็หน้าเธอเนี่ยสวย

เออลองดูจัดกันเอง
แต่งแก้เคล็ดจะได้ดูแบบสวยขึ้น